กำหนดให้มีพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ในการสืบราชสันตติวงศ์
เพื่อความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์
ซึ่งหลังจากขึ้นทรงราชในสมัยรัตนโกศิลป
ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า
มีพระราชพิธีบรมราชาพิเศษมาแล้ว สิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ เมื่อผลัดแผ่นดินสู่รัชสมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียบเรียงตำราราชาภิเษกครั้งกรุงศรีอยุธยาสำหรับหอหลวงซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ที่สุดเท่าที่พบหลักฐานในประเทศไทย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
เป็นแบบแผนที่ยึดถือปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน
แต่ในบางรัชกาลอาจปรับเปลี่ยนไปบ้าง
ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเมือง
นับตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า
มีการประกอบการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่ห้า และรัชกาลที่หก
ประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษสองรอบ

การจัดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษให้เต็มแบบแผนโบราณราชประเพณี
จะเป็นพระเกียรติยศและเป็นศรีสวัสดิมงคลแก่บ้านเมือง
โดยหนึ่งในขั้นตอนสำคัญยิ่งในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนั่นคือ
การส่งพระมุรทาพิเศษหรือการรดน้ำที่พระเสียร
ซึ่งตามคติความเชื่อของพราม
ถือเป็นการเปลี่ยนพระราชสถานะสู่ความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์
และการรับน้ำอภิเษกหรือการรดน้ำที่พระหัส
ซึ่งแต่เดิมพรามเป็นผู้ถวายน้ำอภิเษก
แต่ในราชการที่เก้าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรก
ที่ส่งรับน้ำอภิเษกจากผู้แทนสมาชิกรัฐสภาประจำทิศทั้งแปด
เป็นนัยยะแสดงถึงความเป็นพระมหากษัตริย์
ระบอบประชาธิปไตยโดยแท้จริง
เราหยิบขึ้นมาเพียงส่วนเล็ก
ว่าท่านมีความสำคัญที่เราศรัทธา
เพราะเราเห็นตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง ในรัชกาลที่เก้า
ศรัทธาแล้วก็ดำเนินชีวิตดูแลประชาชนมาอย่างเข้มแข็งตลอด
ในความสำคัญในการเป็น ที่จะขึ้นมาเป็นบรมราชาภิเษก

ก็มีภารกิจที่หนักและก็จะต้องเสียสละ
หนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์ที่ถวายพระมหากษัตริย์
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เครื่องหมายแห่งความเป็นพระมหากษัตริย์
ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยราชการที่หนึ่ง
ทำด้วยทองคำลงยาประดับเพชร

พระมหากษัตริย์ทรงรับพระมหาพิชัยมงกุฎมาแล้ว

แต่ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมา
พระมหากษัตริย์ทรงรับพระมหาพิชัยมงกุฎมาทรงสวมแทน

แต่ยังยึดถือขั้นตอนสำคัญที่สุดของการส่งพระมุรธาพิเศษ
ตามคติความเชื่อทางพราม
และนำพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา
มาประกอบในพระราชพิธีด้วย
ขณะที่สถานที่ประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ในสมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เก้า
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ใช้พระที่นั่งในหมู่มหามณ์เทียน

ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษสมโพธิ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
หลังจากประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเสร็จสิ้น
พระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
เพื่อให้ประชาชนเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท

โดยในรัชสมัยรัชกาลที่๕
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้มีขบวนพยุหะยาตราทางสถลมาก
ต่อมารัชกาลที่หกมีทั้งขบวนพยุหะยาตราทางสะทนละมาก

และรัชสมัยรัชกาลที่เก้ามีเพียงแต่ขบวนราบใหญ่
จากพระมหามณ์เทียนไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามเท่านั้น

จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้มีการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพระยุหะยาตราสถลมาก
ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพันศาครบสามรอบ